แต่ว่าอาจารย์หญิง
หนอนหนังสือคนนั้นจับตัวมันมาไม่มีปัญหา

เหวอ เจ้าควรไปเตรียมสิ่งของในงานแต่งของเจ้ากับซานเอ๋อเถอะ
พวกเจ้าจะไปไหนกัน เจ้าแม่กวนอิม เสาร์อาทิตย์นี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทยรัฐ